เจ้าหญิงเจ้าหญิงเนี่ยไม่ใช่เจ้าหญิงในเทพนิยาย
แต่ว่าเป็นเจ้าหญิงตัวจริงของวงการบันเทิงค่ะ

เมื่อวันก่อนมาในชุดที่หรูหราราตรีสีขาวนะคะยาวแบบนี้

ควงคู่มากับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องคุณต่อธนภพ

เออและที่ตาลุกวาวก็คืออะไรรู้ไหมคะ
เครื่องเพชรที่ทั้งสองสวมใส่อยู่นั้นมูลค่านับสิบล้านค่ะ
อย่างบนคอของแม่แอฟอันนี้เฉพาะบนคอของแม่แอฟนะ
สี่สิบกรัตอะคุณ มูลค่านี่ก็นะนับไม่ถ้วนกันเลยทีเดียว
เจอแม่แอฟเราก็ไม่พลาดถามถึงซุปตาตัวน้อยน้องปีใหม่ค่ะ
วันพ่อที่ผ่านมาแม่แอฟบอกว่าโหเซอร์ไพรส์มากปลื้มมากที่น้องปีใหม่ล้างเท้าให้คุณตา
เพื่อเป็นการแสดงความเคารพเพราะว่าตอนนี้คุณตาก็มาช่วยเลี้ยงดูน้องปีใหม่ด้วย
ก็ถือว่าเป็นคุณพ่ออีกคนนึงซึ่งในวันพ่อก็มีการวาดการ์ดให้กับคุณตา
ส่วนสงกรานคุณพ่อของน้องปีใหม่นั้นแม่แอฟบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันในวันพ่อ
แต่ว่าก่อนหน้าวันพ่อเนี่ยเขาก็ไปเจอกันมาแล้วซึ่งก็ไม่ได้กลัวว่าจะมีดราม่าอะไรนะคะ
ส่วนตัวเธอเองเนี่ยก็ทำอย่างเต็มที่เพื่อความสุขของลูก
ข่าวลือที่ว่าสงกรานจะแต่งงานใหม่คุณแอฟจะว่ายังไง
บอกแบบนี้นะคะว่าไม่ขอออกความคิดเห็นอะไรเลย
แล้วก็ไม่กลัวด้วยว่าการแต่งงานใหม่ของคุณสงกรานจะกระทบลูก
เพราะเจ้าตัวก็ได้มอบความรักความอบอุ่นให้กับน้องปีใหม่อย่างเต็มที่ค่ะ
ตอนนี้คือคุณตาคือช่วยแอฟเลี้ยงปีใหม่ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ระหว่างคุณตากับหลานเนี่ยมีรูปน่าจะเยอะกว่าแอฟแล้วค่ะ
เอาเป็นว่าเป็นครั้งแรกที่คุณตาแอฟว่ามีเกือบร้องไห้อะค่ะ
ก็ทำการ์ดให้คุณตาค่ะค่ะ
ค่ะและแอฟไม่ได้บอกค่ะไม่ได้บอกอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะเขาทำเอง
คือซึ้งด้วยแล้วก็งงด้วยค่ะว่าแบบเขาทำไมเขาถึงคิดจะทำแบบนี้เอง
เจอก่อนหน้าวันพ่อค่ะ
เอาจริงนะคะมาถึงระดับนี้แล้วคือไม่ได้กลัวว่าใครจะมองยังไง
ทุกวันนี้แคร์อย่างเดียวว่าลูกจะเป็นยังไงแต่คราวนี้ลูกแฮปปี้เราก็แฮปปี้ค่ะ
ไม่ทราบแล้วก็ไม่เคยคิดก็เลยยังไม่ได้คิดว่าว่ายังไงอะค่ะ
แอฟดูแลเขาได้แอฟไม่ไม่มีความเห็นนะคะในเรื่องนี้ค่ะ
เป็นผู้หญิงที่สวยเหมือนมีมนต์สะกดจริงๆเนาะ ใช่แล้วเวลาตอบคำถามนี่เหมือนเจ้าหญิง
การจากิริยาท่าทางทุกอย่างคือแบบเพอร์เฟคจริงสำหรับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เห็นหวานแบบนี้แต่เอาอยู่นะคะโดยเฉพาะเรื่องลูกเนี่ย
ดูแลอย่างเต็มที่แน่นอนทางด้านคู่จิ้นอย่างต่อธนภพเอง
ก็เพิ่งจะไปร่วมงานบวชกัปตันชนลทรวันก่อนใช่ไหมคะซึ่งเขาก็บอกว่ายินดีกับพระใหม่
บรรยากาศเนี่ยอบอุ่นไปด้วยแก๊งเพื่อนเพื่อนที่มาร่วมงานค่ะเพราะแก๊งนี้เนี่ย
เขาห่างหายกันไปนานนะไปทำงานของตัวเอง บอกว่าถ้าหากมีโอกาสเนี่ย
ก็อยากจะกลับมาร่วมงานกันอีกแน่นอนสำหรับหนุ่มแก๊งนี้นะคะ ส่วนแฟนสาวค่ะ
น้องมินถ่ายภาพชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ลงในไอจีคุณต่อธนภพบอกว่าเขาเป็นคนถ่ายเอง
แล้วก็ทำการสแกนก่อนลง

ห่วงแฟนสาวจะโดนเรื่องคอมเมนต์จากชาวเน็ต
แต่ถึงยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอจ้า
จริงดีใจด้วยทุกครั้งกับการที่ได้เห็นคนบวชเพิ่มขึ้น
หลังคือมันยิ่งห่างมากเพราะว่าผมก็ยุ่งมาก

ไม่มีวันว่างเลยอยากให้รู้ว่าเราก็ส่งใจ
เลยนะว่าต่อธนภพเนี่ยเป็นพระเอกทั้งในจอและชีวิตจริงแบบตัวจริงเลยอะ ใช่ค่ะที่ต่อบอกว่าไม่มีจะโชว์เนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ต่อเคยใส่กางเกงขาสั้นไงเออแล้วก็มีภาพออกมาหลายคนก็บอกโอ้
แต่สำหรับน้องมินเนี่ยแฟนของน้องต่อบอกเลยว่าเป็นสาวสตรองจริงนะ
ผ่านมาทุกคอมเมนต์เธอก็ยืนหนึ่งจริงนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกเรื่องด้วยนะคะ